ไปดูท่าทีจากพรรคประชาธิปัตย์มั่งชาติไทยพัฒนามั่งคุณ ผู้ชมครับ ค่ะ

เขาเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารเร่งด่วนก่อนตอนนี้ของเขาเนี่ย
อยู่ระหว่างแม่ยังไม่มีผู้นำ

นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์เปิดเผยบอกว่า
ในการประชุมยังไม่ได้มีการคุยกันหรอกนะ
แล้วพักเพื่อไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้มาขอเสียงอะไรประชาธิปัตย์เลยนะครับ

แต่โดยหลักการการพิจารณาในการร่วมรัฐบาล
มันเป็นเรื่องของที่ประชุมกรรมการบริหารพักนะครับ
ขณะนี้ก็ยังไม่ได้มอบหมายให้ใครไปเจรจา
ถ้าใครเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ประชาธิปัตย

พักชาติไทยพัฒนาล่ะพี่ท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพัก
เขาบอกยินดีสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เสนอโดยพักเพื่อไทย
แต่มีเงื่อนไขว่าพักเพื่อไทยจะต้องไม่ทำงานร่วมกับพักการเมือง
ที่มีนโยบายแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เช่นพรรคก้าวไกล
ที่มีนโยบายชัดเจนในเรื่องนี้มาตลอดดังนั้นขอแยกทำงานดีกว่านะครับ
ขณะนี้เนี่ยพักเพื่อไทยพักเพื่อไทยยังไม่ได้ส่งเทียบเชิญอะไรมา
ขอย้ำว่าหากไม่มีการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ชาติไทยพัฒนานะครับ
ก็ยินดีสนับสนุนนะแต่ต้องรอประกาศให้ชัดเจนเสียก่อนคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยที่เบิร์ตสำรวจมาที่เบิร์ตสำรวจมาพัก
พักที่ อยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่แปดพรรคร่วมรัฐบาล
ที่เขาประกาศชัดเจนแล้วว่าไม่เอาก้าวไกลไม่ใช่ไม่เอาแค่ร้อยสิบสองนะ
ไม่เอาก้าวไกลเลยไม่เอาก้าวไกลเลยมีห้าพักครับ

ภูมิใจไทยพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ
ประชาธิปัตย์และชาติไทยพัฒนา
ทั้งหมดนี้เขามีเสียงรวมกันถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง
ก็คือขั้วรัฐบาลเดิม ซึ่งบอกว่าต่อให้ลดเรื่อง การแก้ไขมาตราลดเพดาน

คือไม่ต้องมาพูดแล้วไอ้ เรื่องหนึ่งร้อยสิบสองคุณไม่ต้องมาพูดแล้ว อ๋อ
มีก้าวไกลไม่เอา เออไม่ต้องมาลดเพดาน ไม่ต้องมาลดเพดาน มีไม่เอา นี่ไง นี่ไง ครับ ค่ะ อืม โอ้โห